คุณผู้ชมคะต้องบอกว่านุ่มในวงการบันเทิงบ้านเราเนี่ยนะ
แต่ละคนเนี่ยนอกจากจะหล่อแล้วก็ยังโสดกันด้วย
ที่สำคัญบ้านเขาแต่ละคนเนี่ยประกอบสัมมาอาชีพอะไร
วันนี้เรารวบรวมมาฝากคุณผู้ชมแอบกระซิบนิดนึงนะคะว่า
แต่ละบ้านเนี่ยอูฟูอาฟามากเลยล่ะค่ะ
หนุ่มโสดสุดหล่อคนแรกต้องคนนี้เลยค่ะเกรทวรินทร
ที่แจ้งเกิดจากละครเรื่องสุภาพบุรุษจุธาเทพของวิกพระรามสี่
กับการรับบทคุณชายธราธรซึ่งในชีวิตจริงของหนุ่มเกรทนั้น
ครอบครัวประกอบอาชีพร้านขายทองที่ชื่อว่าห้างทองหวังเงินไทย
ตั้งอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์บ้านเกิดของเขานี่แหละค่ะ
และขึ้นชื่อว่าเป็นลูกชายคนโตของบ้านก็แน่นอนที่จะต้องถูกตั้งความคาดหวัง
เรื่องลูกสะพ้ายเยอะหน่อยละค่ะก่อนหน้านี้คุณแม่กุ้งถึงขั้นออกมาประกาศ
แจกทองมูลค่าหลายสิบล้านบาทให้กับวาทีลูกสะพ้าย
แต่เอ๊ติดอยู่ตรงที่หนุ่มเกรทเนี่ยแหละค่ะทำไมทำไมยังไม่เห็นจะมีวี่แววมีคู่กับเขาสักที
ก็เลยต้องรับบทเป็นพรีเซนเตอร์หนุ่มโสดช่วยโปรโมทร้านทองให้กับที่บ้านไปก่อนนะจ๊ะ
อีกหนึ่งหนุ่มโสดสุดหล่อก็คือเจมมาที่เห็นว่าหล่อหน้าตี
แจ้งเกิดในวงการบันเทิงจากบทบาทของคุณชายรณพีในละครเรื่องสุภาพบุรุษจุธาเทพ
แล้วก็มีละครเรื่องอื่นอื่นตามมามากมายโดยคาแรคเตอร์ก็จะเป็นชายหนุ่มแสนละมุน
เช่นเดียวกับในชีวิตจริงของเขาเพราะว่าเจมส์มาสุดหล่อคนนี้
มีดีกรีเป็นถึงทายาทนักธุรกิจพันล้าน
ที่ทำเครื่องประดับอัญมณีรายใหญ่ของประเทศไทย
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเจมมายังเคยบอกว่า
เวลาจะตัดสินใจทำอะไรต้องคิดเยอะเพราะไม่อยากให้ไปกระทบกับธุรกิจของที่บ้าน
เนื่องจากเป็นครอบครัวใหญ่แถมยังถ่อมตัวอีกด้วยว่าตัวเขาเองเป็นลูกหลานคนหนึ่งของตระกูล
ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมายอย่างที่หลายคนคิด
ปิดท้ายกันที่หนุ่มหล่ออย่างนิชคุณ
เก่งครบเครื่องเพราะว่าพูดได้ถึงห้าภาษาด้วยกัน
ทั้งไทยอังกฤษเกาหลีจีนและญี่ปุ่น
ซึ่งทางครอบครัวของเขานั้นทำธุรกิจนำเข้ายาและเวชภัณฑ์จากต่างประเทศมาหลายสิบปี
และผู้ถือหุ้นใหญ่ก็คือแม่ของนิชคุณนั่นเอง
ซึ่งทางบริษัทมีรายได้จากการขายยาและเวชพันธุ์ให้กับโรงพยาบาลดังของทางภาครัฐอีกหลายที่เลยล่ะค่ะ